ไม่ได้ขู่แต่จะบอกว่าไม่ได้ยิ้ม

ด้านหลังเนี่ยด้านหลังที่น้ำแข็งชี้อยู่
มันเป็นถังน้ำแข็งสีน้ำเงินอันใหญ่

เจ้าหน้าที่ต้องไปแซะแซะปูนออก
ข้างใน ข้างในมีศพของลูกเลี้ยงลูกเลี้ยง วัยสิบสองปีศพเด็กผู้หญิงอยู่ในนั้นนะคะ สิบสองโตแล้วแล้วมายัดใส่ เฮ้ยโตแล้วนะ
ถังน้ำแข็งเนี่ยดูสิ ตอนทุบทุบทุบแล้วแซะซ้อปูนออกอะคนฆ่าคือพ่อเลี้ยงพี่เบิร์ต
ถึงบอกไงว่าโอ้โหสะเทือนขวัญเหลือเกิน
ครับแล้วนี่เกิดขึ้นที่กรุงเทพนะคุณผู้ชม
ตำรวจสนบังเขนเนี่ยแล้วก็ร่วมกับตันยูไปที่บ้าน
แถวถนนผนโยธินซอยสี่สิบแปดค่ะไปตรวจสอบ
ถังนี้ถังสีน้ำเงินเมื่อกี้ค่ะมันเป็นถังใส่น้ำแข็งสองร้อยลิตรนะ
แล้วเขาโบกปูนทับเอาไว้เอาอุปกรณ์มาซ้อมาแซะ
แล้วก็ค่อยทุบปูนออกค่ะ
ครึ่งชั่วโมงนะกระเทาะปูนออกสำเร็จ
ข้างในมีร่างของเยาวชนวัยสิบสองปีน้องผู้หญิง
แล้วสภาพเปลือยนะมีแผลถูกทุบตีด้วยของแข็ง
ที่ใบหน้าที่ร่างกายโอ้โห
นี่ตอนที่กระท้อปูนออกมาได้แล้วเนี่ยนะคะน่าจะเสียชีวิตมา

แล้วถามว่าคดีนี้เนี่ยมันเกิดมันเริ่มเรื่องมายังไง

ตำรวจนะได้รับแจ้งจาก
เอางี้ไล่ลำดับเป็นน้าสาวของน้องวัยสิบสองปี

เรื่องนี้นะตัวเด็กวัยสิบสองไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แท้
แต่มีญาติญาติชื่อว่านางสาวนิรมนต์
กับในแจ๊บในแจ๊บเนี่ย
แจ๊บยุทธนาเนี่ยเป็นสามีของนางสาวนิรมนต์อุปการะ
คือเป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงดูแลตั้งแต่
ตัวน้องผู้หญิงอายุห้าขวบค่ะคุณผู้ชม
ตอนมาทุ่มนึงเนี่ยนะ ฝั่งนางสาวนิรมนกับในแจ๊บเนี่ย
ขับมาหามาหานางสาวเบลที่บ้าน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะ สภาพในแจ๊บเนี่ยอยู่ในสภาพที่แบบ
ตื่นตนกเลยอะดู ตกใจอะนายแจ๊บคือคนขวามือเนี่ยนะคะอืม
บอกว่าเนี่ยฆ่าเด็กแล้วเอาศพไปยัดในถังน้ำแข็ง
อยากให้ช่วยแจ้งตำรวจหน่อยมารับตัวเขาไปดำเนินคดีหน่อย
แต่ระหว่างนั้นเดี๋ยวขอขอไปหาเพื่อนแถวดินแดงก่อนนะ

แล้วหลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้เลย

แปลว่าทั้งสองคนผัวเมียหนีไปแล้วใช่ไหม
หลังจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ไปเจอเพื่อนของคนก่อเหตุ
ชื่อว่าแบงค์นะเขาให้ข้อมูลแบบนี้
บอกว่าในแจ๊บน่ะโทรมาขอยืมเลื่อย
แล้วก็เครื่องมือตัดรวมถึงถังน้ำแข็งด้วย
แต่เขาไม่ได้บอกว่าจะเอาไปทำอะไรเกี่ยวกับเด็กนี้

แล้วพอวันต่อมาเนี่ยเอาอุปกรณ์ทุกอย่างมาคืนเพื่อนนะ
แล้วเล่าให้ฟังบอกว่าฆ่าเด็กวัยสิบสองเสียชีวิตแล้ว

ตอนแรกเพื่อนเขายังเข้าใจเลยว่าแจ๊บมันเมายาหรือเปล่า

แต่หลังจากนั้นแจ๊บก็เหมือนกับร่ำรา

นางสาวนิรมนที่เป็นเมียของแจ๊บเนี่ย
ก็ถูกตำรวจนำตัวไปสอบปากคำแล้วก็ไป
หาหลักฐานด้วยนะคะแต่ว่าก่อนจะเล่าต่อเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเพื่อนหน่อยเพื่อนที่
ชื่อในแบงค์เป็นเพื่อนของแจ๊บเนี่ยเขาพูดว่ายังไงลองฟังค่ะ ดูมันลกๆแบบว่าลนๆพี่พี่มีนี่ไหมอะไรเงี้ย มันไม่ปกติอะ แต่คือผมก็ ผมผมก็ไม่ไม่รู้
ผมคิดว่ามันแบบเล่นยามาแล้วแบบ อาการมันเลยแบบเป็นแบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ผมก็ไม่คิดว่ามันไปฆ่าฆ่าเขามา
วันที่เขาโทรมาบอกว่าเขาเขาลงมือแล้วอะวันนั้นเชื่อไหม
หรือน้ำเสียงเขาเป็นยังไงคือปกติหรือยังไง
ผมไม่ได้คุยเองพี่แฟนผมคุยผมขับรถมอไซค์อืม
ก็น่าจะน้ำเสียงปกติแหละแต่คือแบบเสียงคือมันนิ่งเสียงมันนิ่ง

เสียงนิ่งเหรอ เสียงนิ่งๆปกติเลยอันนี้คือในแบงค์เพื่อนของในแจ๊บบอกเนี่ยนะคะ อืม
ซึ่งอย่างที่เล่าให้ฟังนะว่าเมียของในแจ๊บเนี่ยคือนางสาวนิรมนต์

ว่าเอ๊ะมีส่วนรู้เห็นกับแจ๊บหรือเปล่า
หลังจากที่ บอกกับตำรวจค่ะ
บอกว่าแจ๊บเนี่ยเป็นคนลงมือเอาไม้เบสบอลอะ
ตีน้องวัยสิบสองจนน้องตาย
แล้วถามว่าเพราะอะไรทำไมทำไมต้องตีลูกเลี้ยงตายอะ
ก็ไม่พอใจไงไม่พอใจที่เด็กสิบสองเนี่ยมากินแอบกินอาหาร
เหมือนกับเขาขายของออนไลน์เป็นพวกอาหาร ครับ
กำลังจะส่งให้กับลูกค้าแล้วจู่เด็กมาแอบกิน
ก็เลยไม่พอใจแต่เอาไม้เบสบอลตีจนเด็กตายเลยเหรอ
ทีนี้เดี๋ยวตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างลงพื้นที่
ตามตัวในแจ๊บมามาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ไม่รู้ว่าตอนนี้คือกำลังเตรียมที่จะหนีไปต่างจังหวัดหรือเปล่านะคะ